มาดูแฟนตัวจริงของคุณแตงโมกันหน่อยนะคะ

เขามีการจัดงานที่คริสตจักรเสรีภาพแห่งกรุงเทพ

อกมงดอกไม้ในจุดบริเวณการจัดงานค่ะ

แล้วก็เดินทางไปที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งตรงนี้
แล้วก็ไปวางไว้ให้คุณแตงโมนะคะ

เอาดอกไม้ที่งานพิธีไว้อาลัยแบ่งมาส่วนหนึ่งเอามาให้โมนะ
เห็นไหมว่ามีคนรักโมมาก

นี่ค่ะหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจคุณเบิร์ตอย่างต่อเนื่องนะคะ
ขอบคุณแฟนคลับที่มอบความฝันให้พี่ทั้งสองคน
นี่นะคะแฟนคลับก็มีการตัดต่อภาพ
ทำให้เหมือนกับว่าสองคนได้แต่งงานกันจริงนะคะ
นี่คือความรู้สึกของคุณเบิร์ตที่ส่งผ่านมา

จริงก็นับตั้งแต่จัดงานไว้อะไรให้กับคุณตังโม
เห็นชาวเน็ตแล้วก็แฟนคลับหลายคนที่
ก่อนอันนี้อาจจะไม่ได้ติดตามคุณแตงโมมากนัก

ค่อยทยอยออกมาใช้ความสามารถในการตัดต่อที่มีเนี่ย

แล้วเป็นรูปสองคนนี้น่ารักมากเลยนะฮะ